พาคุณผู้ชมมุด มุดม่านคณะหมอลำเสียงวิหกกันหน่อยนะคะ พร้อมแล้ว
วันนี้พี่ดุดดิวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ย
พาไปมุดดูหลังม่านกันสิว่าโอ้โห
กว่าจะมีการแสดงสวยงามของคณะเสียงวิหกเนี่ย
มันจะต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง
เขาใช้เวลาแต่งตัวนานแค่ไหนมาจ้ะจะเล่าให้ฟัง
ก่อนอื่นขอเริ่มด้วยเรื่องมงคลกันก่อน
ก่อนการแสดงทุกครั้งเนี่ยทางคณะนี่เลยค่ะ
เขาจะมีการไหว้ขอพรถูกต้องค่ะพี่แจ๊ค
แต่ว่าความพิเศษของคณะเสียงวิหกเนี่ยก็คือนี่เลย
โต๊ะหมู่บูชาหลังเวที
คือเขาจะมีแป้งเด็กเห็นไหมคะขวดสีชมพูเนี่ย
แล้วก็น้ำมนต์ในขันคือทางเราเนี่ยก็อยากรู้เนาะ
สองสิ่งนี้เรียกว่าเป็นการคายอ้อยของครู
คือก่อนการแสดงเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ทาแป้งขาว
ใครได้พบใครได้เห็นก็จะหลงรัก
เป็นเหมือนเมตตามหานิยมอย่างหนึ่ง
ว่าใครจะโชว์ก็มาประหน้าตัวเองใช่ มาประหน้าตัวเอง

พอพรมแล้วก็จะมีแต่คนรักคนเมตตาอยู่เสมอ
คือเราไม่แปลกใจเลยนะที่ชาวคณะทุกคนตั้งใจไหว้
ตั้งใจขอพรก่อนการแสดงนานเป็นพิเศษ
ส่วนคนนี้คุณผู้ชมค่ะน่าเอ็นดูมากเลย
น้องอ๊ะอายนี่เดี๋ยวดูนะ
คือทาหน้าจนหน้าขาวพองไปเลยคุณผู้ชม

อีหลาน้อยแค่นี้คนก็ทั้งรักทั้งหลงแล้วลูกเอ๋ย
ต่อกันที่ของบูชาสำคัญของคณะเสี่ยงวิหกค่ะ

นั่นก็คือลูกแก้วนี่ค่ะลูกแก้วอันนี้
บอสนกเนี่ยบอกว่าเพราะคณะของตัวเองเนี่ยบูชาพญานาค
สายที่นับถือเป็นพิเศษก็คือ
พญานาคปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมา
เพราะฉะนั้นก่อนทำการแสดงบอสนก
เขาก็จะมีบทสวดพิเศษที่เป็นการขอพรจากท่าน
คืออันนี้เขาแบบว่าเป็นความลับนิดนึงค่ะ

อ๋อ แสดงว่าบทสวดเขา

แล้วเป็นความเฉพาะของคณะเสียงวิหกเท่านั้น

ไปกันต่อที่เบื้องหลังนางเอกบ้างค่ะ

น่ารักมากเป็นตะฮักเป็นตะแพง

ให้เราได้เก็บภาพตั้งแต่ตอนที่ขึ้นหน้าขึ้นผมเลยจ้ะ

นั่งแต่งหน้าแบบสบายชิลอยู่หลังเวทีนี่เลย
บอกว่าอยากแนะนำสิ่งหนึ่ง

ตั้งแต่ก้าวเดินมาในคณะเสียงวิหก

ไม่รู้ว่าจะเป็นของดีของเด็ดอะไร

คือน้องคือน้องสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อยู่

แล้วก็ชุดใหม่ตลอดค่ะ

เพราะว่ามีชื่อเขียนติดอยู่แพรวธิดา

แหนหน้าไม่ไหวแล้วคอแบบไม่ไหวแล้วลูก
เมื่อกี้น้องบอกว่าหน้าใหม่ใช่ไหมคุณผู้ชม
หน้าใหม่ไม่ได้หมายความว่าทำหน้าใหม่นะคุณผู้ชมต้องแยกกันนิดหนึ่ง
เราจะใช้เทคนิคการแต่งหน้าที่ทำให้รูปหน้ามันเปลี่ยนไปในทุกชุด
เขียวขนาดนี้เราก็แต่งเป็นนี่เลยนกยูงมาเลย
ล้อเล่น บล็อกเขียวขนาดนี้คุณผู้ชมเอาให้มันเข้ากับทุกชุดเลย ส่วนพัดลมโอ้โหนี่รู้งานมากเลย แต่สวยนะสวยนะ
พอกล้องหันไปถ่ายปุ๊บเอ้าหันมายิ้มให้เฉย ไม่มีอาการคอตกใดๆให้เห็นเลย
เป็นงานสมกับเป็นอุปกรณ์ของวงหมอลำจริงค่ะ
อีกหนึ่งความเคล็ดลับของแพลวธิดาที่เราอยากให้รู้ก็คือการใช้เวลาเปลี่ยนชุดของเธอ
ไปหาคำตอบมาให้แล้วค่ะเราเริ่มจับเวลาเลยติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
ตั้งแต่แพลวธิดาลงจากเวทีท่าเดินคือแบบชิลๆไม่ได้รีบร้อนมากเลยนะ
แต่นักข่าวคุณดุดดิวของเราตื่นเต้นหัวใจจะวาย
คุณผู้ชม ด้านหลังเวทีเนี่ยนะมารุมมาตุ้มกันอยู่สามคนค่ะ
คนนึงเนี่ยจัดการเรื่องหน้าคนนึงเนี่ยเรื่องชุด
ใช้เวลาเพียงแค่ สามจุดสามสาม วินาที

แล้วเนี่ยก็คือพัดลมก็ยังอยู่เคียงข้างข้างกายนะ

นี่คุณผู้ชม สามจุดสาม นาทีสุดยอดเลย เปลี่ยนเป็นคนละลุคเลยอะ
แพรธิดาสวยพริ้งพร้อมขึ้นเวทีมอบความสุขให้กับแม่พี่น้องแล้ว
คุณผู้ชมสามนาทีประมาณเพลงเดียวเท่านั้นเลยมีเวลาเปลี่ยนชุดให้เท่านั้น

คุณผู้ชมดูซะก่อนดีพี่พลอยเป็นไงบ้างบรรยากาศ
คือถ้าพี่พลอยถอดกางเกงเนี่ยสามนาทีนี้ไม่พอ
แต่เวลาเขาเปลี่ยนชุดเนี่ยเขามีเสื้อ support ด้านใน เขามีเกาะอกด้านในมีขาสั้นด้านในนะ แล้วมีทีมงานช่วยด้วย
แล้วเขามีผ้ามาล้อมด้วยเวลาน้องเขาเปลี่ยนชุดแฟนคลับสบายใจได้
เทนต์สุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้นี่เลยจ้าสุดหล่อคนนี้
บอสนกพงศกร จังเลย
ก่อนจะรับของก็จะมีแม่เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะ
มาฝากของให้บนหลังเวทีด้วยเออคุณผู้ชมนี่แหละ
แล้วบอสคงเห็นว่าอุ๊ยไหนดุดดิวไปอยู่หลังเวทีนานแล้ว
มามาดุดดิวมาทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อย เออ เดี๋ยวนะหยุดก่อน
คือการยังไงคะ รวบ มาช่วยรับเหรอ ช่วยรับมาลัย เงิน เหรอ เดี๋ยว ก่อนนะลักษณะไม่ได้ช่วยลักษณะจะเป็นขโมยนะ เออ คุณผู้ชมเนี่ยแหละเขาก็ช่วยทำตัวเป็นประโยชน์ไงเออยังไงนะ ค่ะ

ตบมือให้
ถุงที่ดุดดิวถืออยู่เนี่ยจริงเป็นถุงใส่ของกระจุกกระจิกของบอสนะคะ
เท็จชู่ซับเหงื่อบ้างเวลาลงจากเวที
ไม่ได้ตั้งใจเอาไว้เก็บเงินหรอกแต่บอกคุณผู้ชมแบบนี้ละกัน
แค่เพลงแรกของบอสนกนะมาลัยก็ท่วมขนาดนี้

อันนี้เพลงแรกแล้วนะจ๊ะเออคุณผู้ชมค่ะ
มาเป็นถุงเงินใส่เงินแบบนี้เลยอะ
แม่อ้อยออสเตรเลีย อ่านชื่อให้ด้วยอ่านชื่อให้ด้วย บางคนนี่
อยู่ไกลแม่อ้อยค่ะนอกจากเป็นแฟนคลับของบอสนกแล้ว
เป็นแฟนคลับของ ส่งมาหน่อยนะคะพวกหนูก็รำได้เนี่ยบ้านแฟนนก แม่อ้อย
แม่อ้อยเป็นคนที่น่ารู้จักมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมถึงตัวอยู่ไกล เยอะมาก
แต่ใจมันอยู่ใกล้ก็มานี่แหละส่วนนักข่าวของเราช่วยเก็บช่วยพับเสร็จอะ
ส่งมาลัยน้ำใจให้แผนกดูแลของบอสต่อไป
ไม่ได้เอากลับบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ใดคือขอบคุณทีมงานเสียงวิหกมากเลยนะคะ
ที่ยอมให้เราไปซอกแซกหลังเวทีได้
ใดก็แล้วแต่ฤดูการนี้ขอให้งานปังเห็งเด้อจะเด้อ
ใช่จะมีสักกี่คนที่ไปอยู่ด้านหลังเวทีแบบ
ไปจับเวลา ไปอยู่กับเขาขนาดนั้นน่ะ

พี่ดุดดิวถามตรงเธอได้มากี่บาทเธอถามตรงสักครั้ง
ถามตามตรงคือแบ่งกันด้วย
ยอกยอก ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น